มะปรางเป็นผลไม้ที่ออกตามฤดูกาล เมื่อถึงช่วงเวลาออกผลมะปรางก็จะนำมากินสดและปรุงรสเป็นลอยแก้ว
ด้วยเป็นผลไม้ที่มีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวาน เมื่อนำมาลอยแก้วแล้วจะได้รสชาติหวานหอมกลมกล่อม
ซึ่งจะเลือกมะปรางที่ใช้ในการลอยแก้วแบบที่ไม่สุกเกินไป และไม่ห่ามเกินไป
มักจะนำมาริ้วให้เป็นลวดลายต่างๆ แล้วจึงคว้านเมล็ดออกก่อนนำไปลอยแก้วจะได้มีรูปทรงสวยน่ากิน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน